มันมีคลิปของการทำร้ายเด็กเกิดขึ้นอีกแล้ว นะฮะ ค่ะ
ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยคนที่ทำร้ายเด็กนะอืม
แล้วสามารถ ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปแล้วส่งคลิป
ไปให้แม่ของเด็กหรือว่าจะขึ้นโซเชียลหรือจะให้ใครดูก็แล้วแต่เนี่ย
นั่นเท่ากับว่า คุณก็ใช้สังคมออนไลน์เป็นอ่านหนังสือเป็นรู้เห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ต้องรู้ว่ามันทำไม่ได้ มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไง
ไม่รู้ว่าลอกเลียนแบบทำตามอะไรกันหรือเปล่า

ใช่เนี่ยเขาถูกจับดำเนินคดีมาก็เยอะแยะ
เนี่ยล่าสุดครับ หนูน้อยคนนี้อายุสองขวบครับท่านผู้ชมครับ
ความจริงมันเป็นคลิปเคลื่อนไหวนะเราขออนุญาตให้ดูเป็นภาพนิ่งกันแล้วกันนะครับ
ถูกทำร้ายร่างกายใช้เท้าถีบใช้มือตบที่หัว

ใช้คำพูดด่าทอสื่อไปถึงแม่ของเด็ก

อีกสองวันถ้าไม่มารับ

นี่ฮะพูดส่งเสียงผ่านคลิปไป
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
คนวิพากษ์วิจารณ์โอ้โห
แล้วเขาก็แชร์กันต่อไปไม่ใช่ว่าเขาแชร์อยากจะเผยแพร่ความรุนแรงนะ
เขาต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็น

ใช่ถูกต้องค่ะล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยสัมภาษณ์นะคะ
นายสุทัศน์จินตเวชศาสตร์ในอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ก็บอกว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหนองปลือตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานรู้จุดเกิดเหตุแล้ว
เรียกญาติของเด็กอายุสิบสี่ปีที่มีศักดิ์เป็นน้าของแม่เด็ก
แล้วก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปส่งไปให้แม่เด็กวัยสิบแปดที่ทำงานอยู่ชนบุรี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแม่เด็กเห็นคลิป
รีบกลับมาที่กำแพงเพชรมาดูลูกนะคะ
ครอบครัวของเด็กเนี่ยเด็กคนนี้อายุประมาณสองขวบนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวเด็กไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ต้องเรียกครอบครัวเด็กมาคุยเพิ่มค่ะ
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมต้องทำอะไรแบบนี้
คือมันต้องมีเหตุผลแต่เหตุผลอะไรก็ฟังไม่ขึ้นหรอกนะคะ
ที่จะมาทำร้ายเด็กอายุสองขวบแล้วก็ถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะ